ขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสี่ปีน้องเป็นผู้พิการทางสมอง
ค่ะอยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะครับทางครอบครัวของน้องเนี่ย
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านคดีความ
ค่ะ แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือน้องด้วย
เรื่องราวของน้องเนี่ยฟังแล้วเศร้ามากนะฮะน่าเศร้ามาก
เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่จังหวัดบุรีรำคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เราต้องขออนุญาตปกปิดอะไรพวกนี้ไว้ด้วยนะฮะเนื่องจากเป็นคดีของเด็กนะครับ
น้องเนี่ย ถูกเพื่อนบ้านที่เป็นตาวัยหกสิบห้าปีข่มขืน จนตั้งท้องเจ็ดเดือน
ค่ะ นะสาเหตุของผู้ชายคนนี้เนี่ยอ้างว่าเด็กเนี่ยชอบมาขโมยของ
เพราะฉะนั้นการทำโทษเด็กก็คือข่มขืนเด็ก
แล้วจะให้เงินยี่สิบบาทเวลาที่กระทำเด็กซึ่งมันไม่ใช่เลยนะครับ
อันนี้ไม่ใช่เลยนะฮะ ผู้ชายคนนี้ถูกแจ้งความดำเนินคดีอะไรเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าได้รับการประกันตัวออกมาซึ่งทางญาติญาติเขาก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วการช่วยเหลือจากนี้ไปล่ะเพราะเด็กก็ตั้งท้องเจ็ดเดือนด้วย
แล้วพิการทางสมองด้วยเหตุการณ์นี้นะครับ
เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งน้องอยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำนะครับ
ครอบครัวมาขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ โดยคุณลุงคุณป้าเนี่ยบอกว่าหลานสาววัยสิบสี่ปี
การทางสมอง อยู่กับลุงกับป้ามาตั้งแต่เด็กเพราะว่าพ่อกับแม่แยกทางกัน
หลานสาวถูกเพื่อนบ้านเป็นผู้ชายวัยหกสิบห้าปีข่มขืนจนตั้งท้องนะครับ ตอนที่ตั้งท้องแล้วก็รู้เรื่องแล้วไปแจ้งความเนี่ย
ตอนนั้นหลานท้องห้าเดือนนะครับแจ้งความกับตำรวจสพกระสัง ผ่านไปอีกสองเดือนจนหลานเนี่ย
เด็กในท้องเนี่ยลูกของหลานเนี่ยอายุเจ็ดเดือนแล้วคดียังไม่คืบหน้าเลย
ก็เลยเกรงว่ามันจะเป็นไปเหมือนที่ผู้ต้องหาไปคุยไว้ในหมู่บ้านหรือเปล่า เพราะพอถูกแจ้งข้อหาไปประกันตัวออกมานะครับ
ผู้ชายคนนี้ไปพูดกับคนในหมู่บ้านบอกว่าข่มขืนเด็กพิการไม่ผิดหรอก
ไม่ใช่เลยนะฮะค่ะซึ่งไม่ใช่เลยนะครับทางฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ย
เราไปเจอมานะครับผู้ชายวัยหกสิบห้าปีเขายอมรับนะครับทุกผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาข่มขืนเด็กจริงนะ
แล้วก็สารภาพต่อหน้าพนักงานสอบสวนไปหมดแล้ว เขาอ้างว่าเขาทำไปเพราะต้องการลงโทษเด็ก
เด็กเนี่ย มาขโมยเงินเหรียญในบ้านเขาหลายครั้งแล้วนะ ทีเนี้ยเห็นว่าเด็กเออพิการทางสมอง จะตีก็สงสาร นะ
ก็เลยเอาลงโทษด้วยวิธีนี้ก็แล้วกันก็คือล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วบอกว่าเด็กเนี่ยไม่เข็ดนะก็เลยเนี่ย ต้องลงโทษแบบนี้บ่อย
แล้วแต่ละครั้งนะครับอ้างว่าเด็กเนี่ยเวลามาหาก็จะมาขอเงินเข้าไปในตัวด้วย
มั่งร้อยยี่สิบมั่งร้อยห้าสิบบ้าง ก็พยายามบอกเด็กแล้วว่าตัวเองก็ไม่มีเงินนะ
มีแต่รายได้จากเบี้ยคนชราเดือนละหกร้อยแต่เด็กก็มาที่หน้าบ้านเขาทุกวัน
เขาอ้างว่าเขาก็ทำแบบนี้กับเด็กเนี่ยแค่สามครั้ง
ค่ะ แบบว่ามันจะขายตัวนะ เอาเงิน ว่าไม่เอาเรื่องเนี้ยกลับบ้านไปเดี๋ยวยายเนี่ยรู้ ว่าไม่กลับแล้วท่านยัง ไม่ได้เงินไม่กลับบ้านหรอกมันนั่งอยู่ตรงนี้แหละ แล้วทำไงต่อ ผมก็ไปเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าทั้งนั้น ได้สักหนึ่งมาให้วัว มันผม
ลูกในท้องอะ ผู้ต้องหาประกันตัวออกมาแล้วก็ไปคุยในพื้นที่
บอกว่าอ๋อไม่ผิดหรอกกระทำกับเด็กพิการแบบนี้ไม่ผิดหรอก
เขาเลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เราได้คุยกับภรรยาของผู้ต้องหานะครับ
เขาก็อ้างว่าเด็กเนี่ยชอบมาเล่นที่บ้านเขา
ส่วนใหญ่ก็จะมาขอของกินอย่างพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แล้วตัวของสามีเขาเนี่ยอายุหกสิบห้าเนี่ยจะต้มน้ำให้
แล้วก็ต้มมาม่าอะไรก็ว่ากันไปหมี่กึ่งสำเร็จรูปเคยซื้อเสื้อผ้า
ทีนี้พอเรื่องมันเกิดแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เรียกสามีเธอเนี่ยไปสอบถาม
แล้วเขาอ้างว่าสามีเขาก็ยอมรับแหละว่าทำจริงก็เจรจากับทางครอบครัวของเด็กไปแล้วนะ
เรื่องการจะชดใช้ค่าเสียหายอะไรยังไงนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะรับเลี้ยงดูลูกในท้องให้
เพราะทางฝั่งนี้เขาบอกว่าเขาอยู่กันสองคนเขาก็ไม่มีลูกเหมือนกัน
แต่ทางฝั่งผู้ปกครองเด็ก วัยสิบสี่ก็ไม่ยอมเอง เขาอ้างอย่างนี้ ค่ะ ตาตาเขาว่าไงบ้างที่ว่าได้ได้ล่วงละเมิดน้องจริงไหมตาเขาว่าไง ว่าจริง สาเหตุที่ล่วงละเมิดเนี่ยเป็น สาเหตุเพราะว่าเขาว่าเด็กเนี่ยมันให้สตางค์แล้วมันไม่
นี่ฮะคือเราไปถามสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยไม่ได้ไปถาม

ทำจริงหรือเปล่านะ แล้วเราไปถามเลยว่าทำทำไมเพราะอะไรถึงทำเขาก็กล่าวอ้างของเขาอย่างเนี้ย
เพราะยังไงซะเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีนะท่านผู้ชม
คือต่อให้น้องเขาจะพิการไม่พิการทางสมองอะไรก็แล้วแต่คุณก็ไปล่วงละเมิดเขาไม่ได้
ค่ะใช่ไหมฮะเรื่องนี้นะครับเราไปถามคุณลุงของน้องนะครับ
คุณลุงของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะครับลุงบอกไม่จริงเลยนะฮะที่สองสามีภรรยากล่าวอ้างเนี่ยนะครับ
สาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่หลานสาวเขาถูกกระทำเนี่ยนะ ที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
เพราะว่ามาขโมยเงินเหรียญต้องลงโทษ จะตีก็สงสารก็เลยลงโทษด้วยการล่วงละเมิดทางเพศ
คือมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่ทางฝั่งนี้เขาบอกเขารับไม่ได้แล้วหลานสาวเขาเนี่ยพิการทางสมอง
ไม่มีทางสู้อะไรเลย อย่าว่าแต่ขัดขืนเลย แม้แต่ความคิดความอ่านเนี่ย อืม
ยังมาตอบโต้ยังมาชี้แจงไม่ได้ด้วยซ้ำ มาทำร้ายเขาได้ยังไงแล้วก็ยังมาให้ร้ายอีกในตอนนี้
การที่ลงโทษแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะครับ ถ้าบ้านเมืองลงโทษ คนเฒ่าคนแก่
ลงโทษกับเด็กแบบนี้ บ้านเมืองนี้ก็อยู่กันไม่ได้แล้ว
ไม่มีใครเขารับรับกันได้หรอกครับท่านก็ต้องดูว่าอายุของท่านลูกหลานของท่านก็มีเหมือนกัน
ลูกหลานของท่านก็มาเล่นบ้านผมเกือบทุกวัน ผมก็ไม่เคยคิดอะไร มีแต่
มีขนมมีอะไรก็ให้แบ่งกันกินไปเนี่ยอันนี้ถ้าลูกหลานผมไปเล่นทางโน้นก็ควรจะเอออย่างเช่นมะม่วงมีอะไรก็
เด็กมันมันหล่นมาก็ให้เด็กก็กินไป ก็ไม่เสียหาย เด็กมันก็เล่นภาษาเด็กไง
นี่นะคะ เราให้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ต่อนะคะ ครับ
ลงพื้นที่ไป ไปคุยกับพมจังหวัดคุยกับตำรวจนะคะ
คือเรื่องนี้ต้องตามจนสุดนะคะสุดทางอะค่ะ ทีมข่าวไปถามข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเมื่อช่วงเช้านะคะเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์
ไปสอบถามสภาพจิตใจของน้องผู้เสียหายนะคะ แล้วก็ฝากให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยสอดส่องดูแลด้วย
ไม่ให้ผู้ต้องหาเนี่ยมาข่มขู่เด็ก ช่วงที่ป้าของเด็กตัดสินใจว่าจะไปอยู่ในความดูแลของพมจังหวัด
จนถึงคลอดเนี่ยค่ะกำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจ ว่าจะเอายังไงดี
คือผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ยืนยันว่าจะช่วยเหลือครอบครัว
ของน้องผู้เสียหายอย่างเต็มที่เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องอะค่ะ
เคยปรึกษากับป้าของน้องเอาไว้ว่าจะพาน้องไปทำหมัน
เพราะกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นแต่ไม่ทัน
คือจริงแล้วการป้องกันไม่ใช่การพาน้องไปทำหมันนะคะ
มันตักกะน่าจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะคะป้องกัน
คือต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ไม่ใช่ป้องกันไม่ให้เด็กท้องคือพาเด็กไปทำหมันอย่างนี้มันไม่น่าจะถูกต้อง
แต่มีการคุยกันเอาไว้ว่าหลังจากนี้จะช่วยกันสอดส่องดูแล
ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
เรียกมาเข็นถามสอบเข็นถามทั้งสองเนี่ยบ้านติดกันเขาก็ มัน
กลัวจะเป็นอย่างนี้แหละเราไม่ได้ดูมันตลอดไง
ทีมข่าวติดต่อไปที่พมจังหวัดนะคะ
ก็สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยเหลือเยียวยาเด็กนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่า เด็กผู้หญิงผู้เสียหาย
ถูกล่วงละเมิดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงห้ามกราคมปีนี้นะคะ
ช่วงเวลากลางวันค่ะคุณผู้ชม ครับ
คนที่ก่อเหตุอ้างว่าทำไปเพราะว่าเด็กจะมาขโมยเงินก็เลยสั่งสอน อืม
มิถุนายนญาติพาเด็กไปแจ้งความเพราะเด็กท้องห้าเดือนนะคะ
กรกฎาคมตัวผู้ก่อเหตุไปพบตำรวจไปรับทราบข้อกล่าวหา
กระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี โดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาเพื่อการอนาจาร
พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
นี่ค่ะ ผู้ก่อเหตุรับสารภาพ อืม
ผู้ก่อเหตุก็บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายสองหมื่นนะ เป็นการเยียวยาให้กับเด็กผู้เสียหาย
ญาติเด็กเขาไม่เอานะคะ เขาบอกไม่ต้องมาจ่ายเลยค่ะสองหมื่นเขาไม่เอานะคะ ครับ
ก็อยากจะว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายอะค่ะ ทีนี้ค่ะตัวผู้ก่อเหตุที่เขาเป็นผู้ต้องหาเขารับสารภาพตามข้อหาที่ถูกแจ้งเนี่ยนะ
เขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกไปอืมเพราะว่าเขาไปมอบตัวเขารับทราบข้อกล่าวหา
ตำรวจบอกว่าไม่ได้มีพฤติการหลบหนีอะไรก็ให้ปล่อยตัวชั่วคราวไป ยี่สิบห้าสิงหาคม ครับ
ญาติก็เลยร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือผ่านสื่อเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตัวน้องผู้เสียหายยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยนะคะ ครับ
จนเนี่ยน้องท้องเจ็ดเดือนแล้วอะ จากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพจิตใจของเด็กอะค่ะคุณผู้ชม น่าสงสารเด็กมากนะคะ คือด้วยความที่น้องเขาผิดปกติทางสมอง โอ้โห ครับ
เขาก็ไม่ได้แสดงอาการวิตกกังวลทางด้านจิตใจเพราะเขาแทบจะไม่รับรู้คุณภาคภูมิคือน้องเขาป่วยทางจิตด้วยค่ะมีอาการพิการทางสมองด้วยค่ะ

แต่ตัวผู้ต้องหาก็อ้างนู่นอ้างนี่หาว่าเด็กเนี่ยมาหาผมอย่างนู้นอย่างนี้ความจริงน้องเขาแทบไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างในแต่ละวัน
เด็กเขาไม่รู้ค่ะแต่พอถามถึงตัวคนก่อเหตุนะถามถึงบ้านของคนก่อเหตุคุณผู้ชมคะเด็กมีอาการเลยนะคะ
มีอาการตอบสนองในลักษณะของความกลัวค่ะคือตัวสั่นคือรู้เลยว่าน้องเขากลัว พอพูดถึงชื่อคนก่อเหตุปุ๊บ ถามถึงบ้านคนก่อเหตุเนี่ยน้องเขามีอาการเลยนะคะ ครับ อืมครับ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลน้องนะคะจนกว่าจะคลอด เพราะว่าตัวบ้านของผู้ก่อเหตุกับบ้านของน้องเนี่ย มันอยู่ใกล้กันอยู่ ใกล้กันนิดเดียว ครับ
แต่ก็ต้องรอให้ทางผู้ปกครองของน้องตัดสินใจนะคะว่าจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับน้องไปดูแลจนกว่าจะคลอดหรือเปล่า
ผู้ปกครองของน้องคือเขาบอกว่าอยากจะเลี้ยงน้องแล้วก็ถ้าน้องเขาคลอดลูกออกมาเนี่ยก็จะดูแลเด็กในท้องเอง
พาน้องไปฝากคันเอาไว้อะค่ะ ทางพมจังหวัดก็เลยบอกว่าเบื้องต้นก็ช่วยเหลือเงิน สองพัน บาท
ทางกาชาติจังหวัดบุรีรำช่วยเหลือเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคเดี๋ยวจะมีการประสานเงินช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ทางพมจังหวัดก็จะมีการประสานขอเงินมาช่วยเหลือในเรื่องของการปรับสภาพที่อยู่อาศัย ให้เหมาะกับผู้สูงอายุเหมาะกับผู้พิการลักษณะแบบนี้ค่ะ ครับ
ตั้งแต่น้องเขาท้องห้าเดือนตอนไปแจ้งความท้องห้าเดือน
ถูกต้อง ตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วอะค่ะระหว่างระยะเวลาตรงนั้นหลังแจ้งความอะ
ใช่ผู้ต้องหาก็ได้ประกันตัวออกมาแล้ว

แล้วก็เดินไปเดินมาญาติญาติของน้องบอก
ก็ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ว่าโอ๊ยข่มขืนเด็กพิการไม่เป็นไรหรอก
ไม่ผิดหรอกเนี่ยเขาถึงว่าร้องต่อสื่อฮะ
โอ้โหคือป้าของน้องบอกแบบนี้นะคะ
ก็พยายามสอบถามน้องนะว่าน้องจะเอายังไงดี
ไปอยู่ในความดูแลของพมจังหวัดไหม
น้องก็เดินหนีแล้วก็ร้องไห้บอกว่าไม่ไปไม่อยากไป
คุณป้าบอกว่าน้องก็คงไม่คุ้นเคยอะนะคะครับแต่ว่าเด็กที่อยู่ในท้องอะค่ะ
ถ้าคลอดออกมาเนี่ยคนในครอบครัวก็คุยกันว่า
จะเลี้ยงดูเอง นี่นะคะก็เผื่อว่าตัวน้องเองเวลาอายุมากขึ้น อืม
ลูกของน้องคนนี้ก็อาจจะคอยดูแลน้องในลำดับต่อไป
ลักษณะแบบนี้ ก็เลย ขึ้นอยู่กับทางผู้ปกครองด้วยนะคะ
ทางพมจังหวัดบอกว่าจะปล่อยให้น้องไปอยู่ในความดูแลของทางพมจังหวัดไหม
แต่ถ้าน้องไม่ไปผู้ปกครองบอกอยากจะดูแลเองเนี่ย
ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางผู้ปกครองทางครอบครัว
พากันคุยกันบอกว่าถ้าเราเลี้ยงลูกคนนี้จะได้ดูแลเขาตอนเขาแก่ อย่างเงี้ยเราคิดอย่างนี้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่กับเขาจน

เราคิดอย่างนี้ เผื่อถ้าได้ลูกคนนี้อุดมสมบูรณ์หรือว่าสมองดีก็จะได้ดูแลแม่เขา
ให้เขามาต่อเติมบ้านให้น้องน้องจะได้มีบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เรื่องอาหารการกินของน้อง ตอนนี้น้องไม่ค่อยมีอะไร

แบบทำให้แกเข้าใจไหมว่าคือการไปอยู่ตรงนั้นมันจะ
ก็เด็กมันก็พูด
เราพูดยังไม่ทันรายละเอียดเนอะเด็กก็เดินหนีอะ
ไปมันก็เดินหนีอะ
เรื่องทางคดีความนะครับเราตามความคืบหน้าให้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทางตำรวจเนี่ยยืนยันว่าดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ
พันตำรวจเอกวิศนุอาพรพงศ์ภูมิกับการสพกระสังนะครับ
บอกว่าหลังจากที่ครอบครัวของเด็กพาเด็กมาแจ้งความ
พนักงานสอบสวนก็ดำเนินการตามขั้นตอนทันที
ก็เรียกผู้ต้องหามาแล้วก็แจ้งข้อหาไปสามข้อหานะฮะ
อย่างที่ท่านติดตามเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
พนักงานสอบสวนก็เห็นว่ามามอบตัว
แล้วก็รับสารภาพก็ให้ประกันตัวไป

เห็นควรสั่งฟ้องส่งต่อไปยังอายการ
เดี๋ยววันที่จะนัดไปส่งฟ้องก็จะเรียกตัวมา